ดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยนะฮะมีน้องเป็นเด็กผู้ชายสองคนนะครับ
อายุสิบสามปีเป็นเพื่อนกันหายไปในไร่มันไร่อ้อย
เป็นป่าไร่ป่าใหญ่นะครับในพื้นที่ลบบุรีเนี่ย
วันนี้วันที่สี่แล้ว หากันอยู่นะฮะ ค่ะ
หลายคืนหลายวันยังไม่เจอสักทีนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีความคืบหน้ามาแล้วล่ะ
นะเดี๋ยวท่านรอฟังว่าเป็นยังไงแต่เอาเป็นว่าคืออย่างนี้
เด็กสองคนนี้เด็กผู้ชายสองคนนี้เขาอยู่โรงเรียนประจำอืม
การมีชีวิตรอดในป่าไม่รู้ว่าเข้าไปด้วยสาเหตุนี้หรือเปล่า
แต่แน่นอนว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาเป็นห่วงแน่แน่ใช่คือมันนานเกินไปแล้ว
สี่วันแล้วนะสี่วันสี่คืนแล้วไปดูภารกิจการค้นหาวันนี้ก่อนนะครับ

พี่ตา พี่ตา พี่ตา ออกมาแล้ว

เนี่ยนี่น้องสาวฮะใช่อ่า
น้องสาวของน้องตัวต่อนะน้องตัวต่อนี่หายไปกับเพื่อนชื่อน้องกัว
อายุสิบสามปีทั้งคู่นะฮะอยู่มหนึ่งนะครับ
นี่น้องสาวอายุห้าขวบตะโกนเรียกชื่อพี่ชายบอกพี่ต่อพี่ต่อนี่มารับกลับบ้านแล้ว
หายไป สามคืนสี่วัน เนี่ยหากันอยู่แบบไร้วี่แววนะครับ
ตรงนี้เป็นลักษณะป่าไร่อ้อยไร่มันนะฮะต้นไม้สูง
ต้นไม้เล็กใหญ่เยอะแยะไปหมด คือญาติพี่น้องก็มาช่วยกันหานะครับ
คุณยายก็มาคุณแม่ก็มาจุดทูบบอกเจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดป่า
ให้เจอตัวลูกเจอตัวหลาน นี่คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราก็ไปติดตามความคืบหน้าด้วย
นี่ฮะ หากันทั้งวันนะครับวันนี้หลังจากหามาสี่วันวันนี้วันที่สี่นะครับ
น้องเรียนอยู่มหนึ่งโรงเรียนประชานุเคราะห์สามสิบสามในพื้นที่ตำบลดงดินแดงอำเภอหนองม่วงจังหวัดลบบุรี
เป็นโรงเรียนประจำนะครับนี่แล้วหายไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะก็ประกาศตามหากัน
กัวกับน้องตัวต่อเพื่อนสนิทเพื่อนรักกันเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณคารินที่ไปติดตามการค้นหาไปกับกู้ภัยของอำเภอหนองม่วงด้วย
ทางกู้ภัยของโคกสำโรงสงเคราะห์ด้วยสามสิบกว่านาย หากันตั้งแต่ตีห้าตั้งแต่เช้ามืดนะครับ
ญาติพี่น้องก็มาช่วยกันหา คือเจ้าหน้าที่บอกว่าเอาอย่างนี้
มันไม่ใช่เหตุการณ์ลักพาตัวเด็ก ไม่ใช่เด็กหลงป่านะไม่ใช่การฆาตกรรมอำพรางอะไรทั้งสิ้น
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าดูจากลักษณะนิสัยหรือว่าพฤติกรรมของน้องทั้งสองคน
คือน้องชอบศึกษายูทูปเรื่องการใช้ชีวิตในป่าเอาชีวิตรอดในป่า
แล้วไม่รู้ว่าพอน้องเนี่ย แอบหนีจากโรงเรียนประจำเข้ามาในพื้นที่ป่าเนี่ย
แล้วจะกลัวหรือยังไรว่าถ้าเกิดเสียงผู้ใหญ่มาตามหาไม่กล้าออกมา
กลัวถูกดุถูกด่าอะไรหรือเปล่ายิ่งหาน้องยิ่งหนี
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเลยต้องใช้วิธีการตามหาแบบการดักซุ่ม
ตามจุดต่างที่คาดว่าเด็กสองคนนี้จะเดินไป
เพราะเวลาได้ยินเสียงเสียงแบบที่เขาตะโกนเรียกอะชาวบ้านตะโกนเรียกอะ
หรือเสียงเจ้าหน้าที่มาเนี่ยเด็กก็จะหนีไปซ่อนอีก
แล้วพื้นที่แถวนี้ร้อยกว่าไร่ นะฮะ เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะมีร่องรอยหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าที่เขาสันนิษฐานอย่างนี้ได้ ค่ะ
ยืนยันอย่างนี้เพราะมันมีร่องรอยว่าน้องเนี่ยกลับมาในจุดที่ทิ้งของเอาไว้ ซึ่งทางด้านหลังของผมนะครับห่างไปประมาณสามเมตรครับ
ตรงจุดนี้เป็นจุดที่พบเสื้อผ้ากระเป๋านักเรียนและกางเกงชั้นใน
ซองขนมของเด็กชายทั้งสองคนตกอยู่ซึ่งในวันแรก
ของเหล่านี้ครับอยู่รวมกันเป็นกอง
แต่พอผ่านมาอีกหนึ่งวันของทุกอย่างกระจัดกระจายครับ
รวมถึงกางเกงชั้นในที่มีร่องรอยการเปียกน้ำ
คล้ายว่าเด็กทั้งสองคนไปเล่นน้ำกลับมาแล้วกลับมาที่จุดนี้ครับ
ร่องรอยแบบนี้แหละฮะทำให้เจ้าหน้าที่มองว่าเด็กสองคนนี้
พลัดหลงในป่าแน่นอนนะไม่ใช่ว่าหลงแล้วหาทางออกไม่ได้
แต่พยายามหนีพยายามหลบซ่อนตัวดังนั้น
ถ้าหาแบบปูพรมเนี่ยไม่ได้มันจะเหมือนแมวไล่จับหนูนะ
อุทัยธานีนะครับ บอกว่ามีเพื่อนสนิทของลูกชายเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกฝันเห็นตัวต่อเนี่ยเหมือนไปเล่นน้ำมาสอดคล้องกับที่เมื่อวานเจอกางเกงในที่เปียกเลย
อะไรประมาณอย่างเนี้ยวันนี้ครอบครัวก็ช่วยกันปริ้นรูปน้องแจกจ่ายชาวบ้าน
เผื่อพบตัวนะครับส่วนยายเนี่ยบอกว่าหลานชายชอบดูคลิปของพวกยูทูบเบอร์
ค่ะอ่าดูสารคดีเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดในป่า
พอรู้จักกันเขาก็มาบอกว่าเออน้องมาเข้าฝันนะว่าถอดเสื้ออยู่ข้างโอ่ง
อะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีโอ่งจริงนะคะครับค่ะแต่ว่าเราก็ไม่เจอน้องอืม
เห็นว่าก่อนหน้านี้น้องมีพฤติกรรมก็คือชอบแบบว่าดูยูทูบเบอร์ชื่อโจโฉแล้วก็พาหนีเข้า
ก็มีค่ะ น้องเห็นว่าเป็นคนอารมณ์ขี้น้อยใจ ใช่
ก็มีค่ะชอบเป็นคนแบบนั้นค่ะ ขี้น้อยใจอยากให้คนอื่นเอาใจเขาตลอด
ทุกครั้งเวลาที่น้อยใจก็คือจะชอบหนีใช่ค่ะคือเราพูดอะไรหน่อยเนี้ย
ไม่ผิดหูเขาเนี่ยเขาไปเลย ออกไปกับแม่อย่างเงี้ทะเลาะกับแม่
ก็ออกไปข้างนอกคืนนึง แต่ก็พกโทรศัพท์ไปด้วยพกโทรศัพท์ไปด้วย
ก็กดมาหาแม่พอแม่โทรกลับเขาก็ไม่รับ
ทั้งคืนขี้งอนใช่ขี้งอนตอนนี้คุณแม่กับคุณยายก็ยังมีความเชื่อว่าน้อง
น่าจะอยู่แถวนี้ค่ะคิดว่า
คืออย่างน้องตัวต่อเนี่ยที่บ้านเนี่ยอยู่ที่อุทัยธานี ค่ะ
แต่คุณแม่เนี่ยส่งมาเรียนประจำที่โรงเรียนที่ลบบุรีนะครับ
แม่บอกว่าลูกชายก็เพิ่งเรียนได้แค่เทอมเดียวนะฮะเพิ่งเข้ามาอยู่ตอนมหนึ่งนี่แหละ
แล้วลูกชายก็บ่นตลอดว่าอยากกลับบ้าน ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายนี่จะถึงขั้นหนีออกจากโรงเรียน
นี่คงจะชวนเพื่อนไปด้วยกัน ตะเลิศเข้าป่าไปเลยนะครับ ค่ะ
ผอโรงเรียนนะครับบอกว่าคือการที่เด็กมาเรียนโรงเรียนประจำแล้วไม่ได้อยากอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยมันเลยเกิดการต่อต้าน
ครูประจำชั้นของน้องก็บอกว่าน้องมักจะพูดว่าอยากหนีอยากหนีสำหรับน้องตัวต่อนะ
ส่วนน้องกัวที่ไปด้วยกันคงจะสนิทกันก็เลยไปด้วยกัน แล้วที่โรงเรียนประจำเนี่ยสภาพแวดล้อมรอบๆโรงเรียนมันเป็นป่าหมด
ไม่มีรั้วคือถ้าเด็กจะหนีมันหนีง่ายอะไรประมาณอย่างนี้
ที่โรงเรียนวันนี้ก็พยายามที่จะปิดกั้นทางออกรอบพื้นที่ให้มากที่สุดนะครับ
แต่มันมีพื้นที่โอ้โหอยู่ถึงสองร้อยสามสิบหกไร่อะ นะมีทางเข้าออกหลักอยู่ทางนึง
นี่โรงเรียนก็พยายามที่จะดูแลให้ทั่วถึงอยู่แต่มันก็มีทางเล็ดลอดออกไปจนได้นะครับ
วันนี้อาของน้องกัวก็มาจากรังสิตนะฮะน้องกัวครอบครัวอยู่รังสิตนะครับ
มาตามหาหลานเหมือนกันบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยมีน้องเป็นลูกอ่อน
ก็เลยมาดูไม่ได้ก็เลยให้อาเนี่ยมาช่วยตามให้หน่อยทีแรกอาบอกก็ท้อใจเหมือนกัน
คือหลานชายก็ค่อนข้างจะเกเรหน่อยส่วนเรื่องการชอบใช้ชีวิตในป่า
ดูคลิปดูยูทูปอะไรพวกนี้อาบอกว่าน้องกลัวเขาเก่งมากนะ
เรื่องการเดินป่านะเขาดูเขาศึกษาจนเขาเก่งมากเรื่องการเดินป่า
ก็เลยคาดว่าน้องเนี่ยคงยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนนะ
จากข้อมูลทั้งหมดแสดงว่าเด็กสองคนนี้เขาคุยกันเรื่องการเอาตัวรอดในป่าพอสมควร
แล้วสิ่งของต่างที่เอาติดตัวไปด้วยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่ใช้ดำรงชีพ
น้ำดื่มเสื้อผ้าเนี่ยบางทีก็ทิ้งไว้เห็นไหมตามไปเจอเยอะแยะไปหมด
เสื้อผ้าน้ำดื่มซองขนม เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ล่าสุด สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหกนาที
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราที่ไปตามเรื่องนี้นี่ฮะ

แรกตามหาน้องหายเด็กหายก็เลยต้องให้เห็นหน้าเห็นตากันหน่อย
ตอนนี้ต้องขออนุญาตเบลอเนื่องจากเป็นเด็กและเยาวชน
เจอแล้ว เจอแล้วครับตัวต่อกับกัวฮะ
ไปเจอนู่นฮะไปหลบอยู่ในท่อน้ำฮะ โอ้ย
ลักษณะท่อซีเมนครับ อยู่ในพื้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่หนองม่วงลบบุรี
ห่างจากจุดที่เจอเสื้อผ้าเด็กเมื่อกลางวันเนี่ยสิบเอ็ดกิโลเมตร
ห่างจากโรงเรียนของน้องทั้งสองสิบแปดกิโลเมตร โอ้โห
แสดงว่าไปกันเรื่อยเลยปลอดภัยดีนะฮะ ปลอดภัยดีมีแผลถลอกบ้างนะ
กู้ภัยก็เอาข้าวเอาน้ำให้กินเดี๋ยวรอครอบครัวมารับ
เดี๋ยวพาไปประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน นี่เจอสมุดไดอารี่ที่น้องตัวต่อเขียนเอาไว้นะ
ลักษณะเหมือนกับอยากกลับบ้าน
ส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องราวภายในโรงเรียน
เดี๋ยวให้ทางกู้ภัยเขาส่งต่อให้กับทางโรงเรียนก็แล้วกัน

น้องเขาระบายถึงความอัดอั้นตันใจเวลาที่อยู่โรงเรียน

ข้อความเมื่อสักครู่นี้น้องเขาติ๊กไว้ด้วยวันกี่วันคืนกี่คืนที่เข้าไปในป่าเนี่ยเห็นไหมสองบรรทัดล่างอะ กี่วัน จะได้รู้ว่า

มีขีดเอาไว้

ทางผู้ปกครองอาจจะต้องฟังเด็กด้วยนะ ในมุมนึงเนี่ย ใช่

ข้างล่างเห็นไหมคะคิดถึงแม่น้องคิดถึงแม่
แสดงว่าอย่างตัวต่อเนี่ยเขาเขาอยากอยู่บ้านจริงเขาไม่อยากมาเรียนที่ที่โรงเรียนประจำอะไรประมาณอย่างนี้
ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็คือสุดท้ายปลายทางคือเป็นห่วงเด็กข่าวนี้คือเป็นห่วงเด็ก
แต่ตัวต่อหรือว่ากลัวหรือว่าน้องๆทุกคนนะฮะเวลาเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย ค่อยๆใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งไปคิดอะไรลักษณะแบบที่ว่าไปดีกว่า เราไปสองคนกันไม่ตายหรอก
อยู่ตรงนั้นตรงนี้อย่างนี้เดี๋ยวมันไปเรื่อยแล้วไปเจอคนไม่ดีเขาเนี่ยอันนี้มันจะยิ่งไปกันใหญ่
แต่น้องเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะเพราะว่าน้องเขาเขียนเอาไว้ว่าแม่ขอโทษนะที่ตัวต่อทำลงไปแล้วก็บอกว่าคิดถึงแม่มาก
ก็อาจจะเป็นอย่างที่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าวันแรกแรกความจริงเด็กก็อาจจะอยากกลับแล้วล่ะ ค่ะ

ก็เลยไปหลบอยู่ในท่อคิดดูแล้วกัน นะ
ไม่โดนหรอกพี่เชื่อเดี๋ยวคุณแม่คุณยายเดี๋ยวก็ดูแลอย่างดี
คุณพ่อคุณแม่ของกัวของคุณอาก็มาดูแลอย่างดี

สุดท้ายก็โล่งใจนะคะ เด็กสองคนปลอดภัยนะคะเจอแล้ว เรียบร้อยส่วนเหตุ ครับ อืม